เขามาจากทีมอะไรเอ่ย

สู้

ซูมเข้ามา ซูมเข้ามา ซูม
นิกกี้แหละเป็นคนบอกให้ตัดเชลซี

อ่า ทำไม มัน

เอาล่ะกลับมาที่น้องแพรวนะฮะ

คราวนี้สะสมอีกมีสิทธิ์เข้ารอบนะคะ
วงล้อมหาชนของแพรวมาครับผม
มาแล้วหมุนเลยเยี่ยม
มีนะฮะน้องฉัตราชัย
น้องเลยเหรอ น้องพี่

แล้วก็มีน้องนุ่นและน้องที
มีพี่แอลแล้วก็คุณส้ม
เอาใครดีเอาใครดีจ้าพวกเรา

เชียร์เราโชคดีนะอะคุณส้มแนะนำตัวครับ
นี่เอาพี่นิกกี้ ไม่มีผิดแน่นอนข้อนี้ ผมเปิดร้านกาแฟด้วย

งให้คนตีกันอย่างเดียว เลือกพี่นิกกี้ละกัน สนใจแล้วสนใจแล้วสนใจแล้ว แหมแต่สาวๆ
เรื่องนี้ happy มีแล้ว มีแฟนแล้วเหรอ เรื่อง
เดี๋ยวเขาเลิก

เลิก เลิก นี่ชอบ นะโอเคนะ

สามเหรียญนะเอาไปฟังคำถามครับ

อยากทราบว่ามีไว้ใส่กาแฟชนิดใด

เอาไว้ใส่กาแฟชนิดใด ฮะ

อเมริกาโน่เนี่ยจะเป็นกาแฟดำครับ

เนี่ยมันก็จะใส่นมครับ แต่ว่าลาลาเต้ อ่า

บางที่บางที่ก็ทำเป็นกาแฟดำแต่ว่าส่วนมากเขาก็จะใส่นมด้วย
แต่ว่าก็จะไม่จะไม่เท่าพวกคาปูพวกลาเต้
อืมนี่ โอ้ มีความรู้เรื่องกาแฟดีมาก ฉลาดมากเลย อะ
ใช่ไหม ถูกไหมถูกนะ เก่งกว่าเชอรี่เยอะเลยอะ ถูกวิเคราะห์ดีมาก แก้วนี้เขาเนี่ยใส่กาแฟ
ช็อตเดียวเนี่ยอเมริกาโน่ อเมริกาโน่ครับ อเมริกา
ข้อนี้สามคะแนนนะฮะถ้าตอบถูกนะฮะคะแนนจะพุ่งไปเลย
ครับเพราะว่ามีอยู่คนเดียวที่ได้คะแนนตอนนี้ ซูมเข้ามา

โซ่ค่ะ ไอ้ที่พูดเยอะๆไปไม่มีประโยชน์ ไปไปนู่นได้แล้วบอกแล้ว
ไว้คิดดี ๆไป กับที่ พี่ป๋องพี่ ป๋อง ซูมเข้ามา ซูมเข้ามา คือมันมันดูเหมือนใหญ่จริงๆแก้วมัน ช็อตมัน อะไร

ดีมากดีมาก

ไม่ใช่คนละคน ไม่ แก้เลย ไม่ใช่ ค่ะ อ๋อ

สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิชาญชิดพร้อมครับ

อยู่บางแสน อยู่บางแสน อาหารตามสั่งอยู่บางแสน
เหลือพี่เชอรี่เหลือพี่ป๋องเหลือจะพี่นิกกี้อีกทีก็ได้

มา เห็นพี่ป๋องเปิดร้านอาหาร

เพื่อนเลือกไปข้อเดียวแล้วที่เหลือก็ไม่เลือก สวัสดีค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราให้เชอรี่ไปช่วยน้องไม้สามข้อเลย

ไปฟังว่าพี่ชาญจะถามว่าอะไรครับ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนาม คารามหนองมน ประชาคนสามัคคี
ประโยคหลังหาเอาเองครับ

ขวัญคำขวัญประจำ จังหวัด คำขวัญคำขวัญ
ประชาชนสามัคคีแล้วจะตอบว่าอะไรนะครับ

ประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
หรือประชาชนสามัคคีคนดีแหลมแท่น
หรือประชาชนสามัคคีมนปีพระอภัย
หรือประชาชนสามัคคีซาฟารีเขาเขียว

อะไรนะนิกกี้บอกซาฟารีเขาเขียว
ประชาชนสามัคคี มาตำครกอ่างศิลา

เราอยากเลือกถ้ามันมีไงอันนี้ไม่มีไง

ส่วนของพี่ป๋องชอบเอาตัดตัดไอ้อันสี่ออกไปเลยนะ

ส่วนบนปี่พระอภัยเนี่ยมันน่าจะเป็นระยอง
ก็เลยคิดว่าหนึ่งกับสองแต่ใจอะชอบคนดีแหลมแท่น
เพราะว่าที่นั่นบางแสนมีแหลมแท่นอยู่
ถ้าแหลมใช่เนี่ยมันจะบางแสนค่อนข้างชัดเจน

หนึ่งกับสอง อืม เอาสองละกันใช่ไหมคะพี่ป๋องสองเนาะ

คำขวัญของเทศบาลเมืองแสนศุกร์ก็คือ บริเวณแถว

ประโยคต่อจากประชาชนสามัคคีนะครับตอบว่า

คนดีแหลมแท่นนะครับใช่หรือไม่ครับ เฉลยนะครับ
บางแสนแสนสุขสามมุกเดือน
นามขลามหนองมนประชาชนสามัคคีเฉลย

ประเพณีวันไหล ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่มาแล้ว

แล้ววิเคราะห์ดีๆวิเคราะห์ดีๆมัวแต่เอ โอ้ย
คอเอียงอยู่นั่นน่ะ อะไรนะคะตอบว่าประเพณีวันไล่ค่ะ ไปค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาใหม่

โอเคนะไปกันต่อเลยนะ เอาเล่นเล่นเล่น เนาะ

ไม่ได้ครับผมยังยังอยากอยู่กับพี่เชอรี่อยู่ อ๋อว้าว เอา

อันนั้น จ่ายไปห้าร้อยเองนะ

โอเคงั้นเรามาดูนะครับว่าของน้องไม้จะเป็นยังไงนะครับ

งั้นผมเลือกน้องมิวครับผม

หนูชื่อมิวนะคะ หนูเรียนอยู่ชั้นม .สาม

หนูก็จะฟังเพลงแล้วก็ดูการ์ตูนค่ะ

พี่เชอรี่ก็เหมาะเรื่องเพลงการ์ตูนก็ดูเยอะ

เชอรี่ เชอรี่
เชอ รี่ เชอ รี่เชอรี่ ตกลงใครดี ครับ เชอรี่ อะพี่เชอรี่ครับ พี่เชอรี่เก่งเรื่องเพลง เก่งเรื่องเพลงจริงเชอรี่เออไม่คนเรามันคู่กันอะ มันต้องห้ามทิ้งกัน อ่า เลือกไปเรื่อย

ชอบเชฟที่บอกดูดูดูลองดูลองดูลองดู เหมือนเหมือน
โอเคนะลงกี่เหรียญดีพี่เชอรี่

ไปดูคำถามนี้จะเกี่ยวกับเพลงหรือว่าเกี่ยวกับการ์ตูนนะครับ
อย่างที่บอกค่ะ หนูเป็นคนชอบดูการ์ตูน
ตัวนะคะ หนูอยากจะถามว่าเทเลทับบี้ตัวสีแดงค่ะ
ชื่อว่าอะไรคะ คือคืออย่าถามว่าสีแดงชื่ออะไรมีกี่สียังไม่รู้
ดูเปล่าด้วยดูเปล่า อันนี้ ดู ลองเว้ย
ผมทวนคำถามให้นะฮะเทเลทับบี้ตัวสีแดงมีชื่อว่าอะไรหนึ่งคือ
ตัวสีม่วงนะคะ ชื่อพิงกี้วิงกี้ค่ะ แล้วก็ตัวสีเขียวนะคะ ชื่อว่าดิปซี่ค่ะ สีเหลืองนะคะ

เชอรี่ทำสำเร็จแล้ว เย้

กลับเข้าถ้ำไปได้แล้ว ได้
แล้วสามคะแนน
มารอบที่สามแล้วนะครับผมนะ

วง ล้อ มหาชน มาครับ แล้ว ก็แยกเป็นชิ้น
มีนะฮะคุณนัทนะฮะน้องแพรวนะครับ

แล้วก็มีคุณวิมแล้วก็มีคุณจ๋า
นะครับ อ่า ค่ะเลือกแพลวค่ะ

น้องแพรวแนะนำตัวหน่อยครับ

พี่ป๋องนี่เรื่องเกาหลีเก่งมาก
Girls' Generation นี่รู้ชื่อทุกคน

ไอ้นี่ก็โยนจังเลยไม่รู้ ยังไม่ได้เลือกพี่เชอรี่เลย อ๋อพี่เชอรี่มาเอาไหม

เสียดายข้อนี้อยากพี่ป๋องตอบเนอะ
ใช่ไหม ขออย่าง สามเลยไหมสาม

ลงเลยสามเหรียญ

น้องมายต้องภาวนาให้เขาเจอข้อยากๆนะ

เวลาเป็นสมาชิกวงนะส่วนใหญ่

สิบเอ็ดประมาณเนี้ย ช่างสังเกตช่างสังเกต

ไม่มี ห้าไง เอามีห้า

ห้ามา อืม ตอนแรกคิดว่าสี่ไม่สี่ก็ห้าสอง ข้อ อ่า แปล ว่าหกแต่กลัวมัน
กับหกสิบไม่เอาเลยเนาะ ไม่เอา

ถ้าเขาตอบถูกไมค์ตกรอบเลยนะครับผม

นะฮะ เลือกข้อสองค่ะห้าคน ซูมเข้ามาค่ะ มา
สูงเข้าไป สูง

ข้อนี้ถ้าตอบถูก

ถ้าตอบถูกนะฮะน้องมายได้กลับบ้านก่อนเลยนะฮะ

รถรอเลยมาไปเลย